ไปต่ออีกหนึ่งเรื่องแล้วกันที่น่าชื่นใจจริงค่ะ
เตรียมที่จะบวชทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่นะ

ถึงจะบวชไปแล้วเนี่ยถึงจะเบียดไปแล้ว

แต่ว่าก็ตั้งใจดีในการทำในครั้งนี้
คือคุณเป๊กค่ะบอกว่าก็พยายามเคลียร์งานทุกอย่าง
เพื่อท่องบทสวดมนต์ในการขอบวชให้ได้
โดยจะมีพิธีปลงผมเข้าวัดในวันพรุ่งนี้ค่ะ

ขอขมาผู้ใหญ่แล้วก็แฟนคลับทุกท่านด้วยค่ะ

แต่ความตั้งใจเรายังอยู่ว่ายังไงก็ต้องบวชให้ได้
ก็เลยยังไม่รับละครไม่รับหนังไม่รับอะไรเลยฮะ
เพื่อจะให้ความตั้งใจของเราสำเร็จนะครับ
ศรีภรรยาบอกเลยว่ายังไม่ได้คุยกันเลย

แล้วก็พ่อแม่ก็ได้ด้วยอยู่แล้วเพราะเรามีความตั้งใจให้
แล้วก็ทางคราวนี้ทางเมียทางภรรยาทางลูกก็อาจจะได้ด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
เราก็รู้สึกว่าถือว่าส่งผลบุญไปให้หมดเลยอะไรอย่างนี้
แต่ลูกหมายถึงว่าในอนาคต
เรื่องลูกเรื่องเบียดเรื่องแต่งงาน
มันอยู่ที่การละเทศะเวลาที่เหมาะสมของแต่ละคนจริงนะคะ
บางทีมันก็ไปกำหนดกะเกณฑ์อะไรไม่ได้จริงนะคะ
แต่ว่าอนุโมทนาในความตั้งใจดีของหนุ่มเป๊กด้วยในครั้งนี้นะคะ